ส่วนเรื่องนี้ค่ะอันนี้ก็ต้องบอกว่า

ไม่ได้เจอลูกพลัดพรากกันมาสิบแปดปีค่ะ
วันนี้ป้าพวงได้เจอลูกชายของเธอแล้วค่ะ
เป็นรายการที่แม่ผมมักเบิ่งที่สุดยามมื้อวันแม่ผมสิมักนอนเบิ่ง โอ้โหเนี่ยคือความรู้สึกมันท่วมท้นค่ะ
นะคุณทัศนัยมันท่วมท้น สิบแปด ปี

โดยที่ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาเจอกันอีกหรือเปล่า
วันที่รอคอยจริงลูกชายเนี่ยคือวิ่งมาหาแม่มากราบเท้าเลย

กลั้นน้ำตาไม่ได้อะ ค่ะ นะคะเนี่ยค่ะนายวีรพลรักเสมอวงนะคะ น้ำตาจะ ไหล
รองประธานสภาเทศบาลเมืองบ้านดุงและเป็นแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดต
เป็นคนที่ไปส่งป้าพวงบรรณวิทย์นะคะอายุห้าสิบปีชาวอำเภอบ้านดุง
ไปหาลูกชายที่จังหวัดสุรินค่ะที่อำเภอปราศาสตร์
ตามหากันมานานถึงสิบแปดปีแล้วก็ได้เจอกันเนี่ยค่ะ
นี่คือวินาทีแรกเลยที่เขาได้เจอกันนะคะ โอ้โห ตาไหลทั้งแม่ทั้ง ลูกเลย
มันทราบซึ้งมันท่วมท้นจริงจริงนะคะป้าพวงเนี่ยเล่านะคะ
บอกว่าเคยแต่งงานกับสามีเป็นชาวพัทธลุง
แล้วก็มีลูกชายสองคนชื่อต้นกับชื่อเต้ย
แต่ก็ต้องเลิกรากันไปสามีก็ไปมีภรรยาใหม่
แล้วหลังจากนั้นเธอก็กลับมาที่อุดรธานีก็แต่งงานใหม่มีสามีใหม่
แต่ก็เลิกรากับสามีเพราะว่าถูกทำร้ายนะคะ
ก็เคยหนีไปนอนในป่าเป็นเดือนเลยค่ะ ชีวิตก็ไม่มีความสุขทนทุกข์ทรมานครับ
ต้องอยากจะฆ่าตัวตายหลายครั้งอะค่ะแต่ก็หวังไว้ในใจว่า
อยากจะเจอลูกชายสักครั้งหนึ่งก่อนตายเนี่ยค่ะ
แล้วหลายปีก่อนป้าพวงบอกว่าไปดูดวงหมอก็บอกว่าเดี๋ยวย่างเข้าห้าสิบปี
เมื่อไหร่คนทางไกลจะตามหาจะมารับไปอยู่ด้วย
จากนั้นชีวิตจะดีขึ้นโอ้โหอันนี้คือหมอดูทำนายนะ
พวงบอกไม่คิดว่าคำทำนายนั้นจะเป็นความจริง
สุดท้ายเนี่ยน้องเต้ยลูกคนเล็กเนี่ยติดต่อมาจากสุรินทร์บอกตามหาแม่
จะเอาแม่ไปอยู่ด้วยเนี่ยค่ะน้องเต้ยนะคะ
น้องเต้ยอายุยี่สิบสี่ปีเป็นลูกชายคนเล็ก
ก็อยู่กับภรรยาชาวสุรินรับจ้างกรีดยางกันนะคะ
บอกดีใจมากเลยได้เจอแม่พลัดพรากกันมาสิบแปดปี
พ่อไปมีภรรยาใหม่ก็อยู่กับปู่กับย่าก็หาเงินด้วยการรับจ้างก่อสร้าง
ก่อนปู่กับย่าจะสิ้นใจบอกว่าให้ออกไปตามหาแม่ให้เจอนะนะคะ
เขาก็ออกติดตามนะคะจนสมัครเพจ เฟซบุ๊ก เพื่อตามหาแม่โดยเฉพาะเลย
แล้วก็มาเจอเพจนี้ค่ะเพจบ้านดุงอัปเดต
ก็เลยทักไปบอกอยากเจอแม่แล้วในที่สุดก็ได้รับความช่วยเหลือ
รู้ว่าแม่ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ได้มาเจอแม่ในที่สุดค่ะ
ครับจนได้มาเจอแม่ครับที่ห่างหายกันมาก็หลายปีครับสิบแปดปีครับตั้งแต่ผมเล็กๆก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันครับว่าจะได้
จะได้เจอแม่ในวันนี้ครับ เนี่ยค่ะน้องเต้ยคนที่ สิบแปด ปีไม่เคยได้กราบแม่เลยใน
วันแม่นะคะ วันนี้บอกดีใจที่สุดเลยค่ะ อ่า ค่ะ แล้วก็มีหลานแล้วด้วยนะ นะครับ